แต่บางทีเนี่ยโจรมันก็มาในช่วงกลางวันแสกๆนะมาแบบไม่เกรงกลัวเลยอย่างเช่นที่เจ้าของร้านที่ให้บริการเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญเขา บอกว่าโจรเนี่ยนะมางัดตู้เครื่องซักผ้าเนี่ยกลางวันแสกๆคุณผู้ชม อือฮึโอ้โฮ
ไปดูค่ะภาพวงจรปิดจับภาพผู้ชายคนนี้ได้เขามาทำไม่ดีไม่ร้ายนะ
แล้วก็สลับเหมือนไปถอยไปนั่งข้างหลังแล้วก็เล่นโทรศัพท์
จังหวะที่มีคนเดินผ่านไปผ่านมาก็ทำเหมือนไม่มีอะไร
แต่ต้องบอกว่าโชคร้ายของคนร้ายรายนี้จริง
ต่อให้ทำเนียนแค่ไหนก็ไม่อาจลอดสายตาของเจ้าของร้านไปได้
นั่นก็คือคุณสุภการโตเจริญยิ่ง
เขาคอยเฝ้าจับตาดูผ่านกล้องวงจรปิดนี่แหละ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะเคยถูกคนร้ายเนี่ยงัดตู้ซักผ้ามาก่อน
ก็เลยเอากล้องวงจรปิดมาติดแล้วก็เฝ้าดูพฤติกรรมของผู้ที่มาใช้บริการ

พอเห็นจะคาตาแบบนี้ไม่รอช้าค่ะก็รีบไปควบคุมตัวทันทีนะคะ
ตอนที่ไปจับคนร้ายเนี่ยออกแรงกันอยู่นานและที่เห็นหน้าเทาเนี่ยไม่ต้องตกใจคุณผู้ชม
คือเลือดเลือดเขาออกแล้วมีการต่อสู้กันหน่อย
ใช่ค่ะแล้วก็จำเป็นต้องเบลอสีเลือดเอาไว้นะคุณผู้ชม
ทีนี้พอตำรวจนะคะมาจับได้เนี่ยนะคะก็สอบสวนทราบชื่อคือว่านาย
สรวิทย์ศรีระอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นชาวเชียงราย ตำรวจก็เลยคุมตัวไปดำเนินคดียังสภแม่ปิงค่ะ
นายสุภการเจ้าของร้านตู้ซักผ้านี้นะคะบอกว่าเห็นผู้ชายคนนี้ในจอวงจรปิด
กำลังใช้ครีมตัดกุญแจที่ล็อกเครื่องซักผ้าอยู่เนี่ยอยู่
ก็เลยรีบมาควบคุมตัวแล้วก็ถามคนร้ายว่านี่ทำไมมาก่อเหตุเพิ่งมาก่อเหตุครั้งแรกหรือเปล่า
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยเพิ่งมาครั้งแรกเพิ่งมาจากเชียงรายด้วยมาก่อเหตุที่เชียงใหม่
ที่ทำเนี่ยเพราะว่าไม่มีเงินกินข้าวเดือดร้อนมากเลยก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้
แต่คุณสุภการเจ้าของร้านบอกไม่เชื่อเพราะว่าในลักษณะแบบนี้เคยมีเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านอีกหลายรายก็ออกมายืนยันด้วยนะคะว่าเคยถูกคนร้ายก่อเหตุหลายครั้ง
ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นฝีมือของคนร้ายรายเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวยังไงตำรวจเขาจะสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไป
แต่ถ้าใครมีเบาะแสแบบนี้ลักษณะอย่างนี้ก็แจ้งคุณตำรวจกันเอาไว้ด้วยนะ
เรื่องของความเดือดร้อนเราเข้าใจแต่คุณก็ต้องทำมาหากินที่สุจริตด้วยนะคะ